มีรถเก๋งคันหนึ่งในรถเขามากันสองคนชายหญิง
เขาเห็นว่ามีรถจักรยานยนต์ขี่แบบคล่อมเลนมาบีบแตร่เตือน
คุณผู้ชมหลายข่าวนะที่มันบีบแต่ไม่ได้เลยนะพี่อุ๋ย
แล้วนี่เป็นยังไง บีบแต่แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
อุ้ยทำไมเขาทำแบบนี้ ถ่ายคลิป อะไรอะไร อะไร
แต่ตัวเองก็ขับคล่อมเลนกลางอะ
ถ้าคุณเป็นผู้ดีจริง คุณไม่ต้องมาถ่ายหรอก ถ้าคุณคิดว่าแน่คุณลงมาคุย คุณเชื่อหนูดิโซเชียลไม่ได้ช่วยอะไรคุณหรอก
โซเชียลช่วยอะไรคุณไม่ได้หรอกถ่ายคลิปทำไมต้องลงมาคุยกัน
รถจักรยานยนต์ก็มากับสองคนชายหญิงแต่เขาขี่คล่อมเลนอะ
รถเก่งก็แค่บีบแต่เตือนแต่มันบีบแตรกันไม่ได้เลยเหรอคะ
พอบีบแรร์ปุ๊บเนี่ยเนี่ยก็จะแบบจะปาดหน้า
เดี๋ยวพอปาดหน้าปุ๊บจอดรถแล้วลงมาทุบรถแล้วก็มาด่าเหมือนเมื่อกี้เลย
แล้วจะมีตามมาอีกคันนึงก็ก็คือผู้หญิงคนนี้
ทีนี้ค่ะเราส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
เชิงสะพานข้ามคลองบางน้ำชนอยู่ติดกับสี่แยกรัชดาท่าพระตรงนี้ค่ะ
คือมีคุณลุงเห็นเหตุการณ์ แล้วก็ทีมข่าวของเราก็เลยเอาคลิปให้คุณลุงดูว่า
คุณลุงรู้จักคนที่ก่อเหตุไหมเนี่ยคุณลุงบอกว่าคนก่อเหตุไม่น่าจะอยู่แถวนี้ไม่เคยเห็นนะคะ
วันเกิดเหตุมาสักประมาณห้าทุ่มได้ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายก็เลยออกมาดู
เห็นคนขี่รถจักรยานยนต์ไปล้อมรถยนต์แล้วก็เหมือนกับล้อมอยู่สักพักหนึ่งอะ
ก็โวยวายโวยวายแล้วสุดท้ายก็แยกไป
ผมได้ยินทั้งเสียงเบสแล้วเริ่มโวยวายผมจึงมองเลย จากตรงเนี้ย สามสิบเมตรมาเนี่ยมาจุดเกิดเหตุ
เพราะงั้นเวลาเขาแอคชั่นทุบรถอะไรผมจึงไม่ได้ยินเสียง ไม่ได้เห็นท่าทาง
แต่เห็นแค่เสียงพูดของเขาตะโกนดังลั่นมึงลงมามึงลงมาห้าวแล้วเหรออะไรอย่างนี้
แล้วก็ตุ๊บตุ๊บอะไรอย่างนี้
ทางฝั่งรถเก๋งค่ะเราได้ไปคุยมานะคะคุณโบนะคะคุณกฎชพร
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือแฟนนุ่มของเธอขับรถไปถึงสี่แยกตลาดพลู
รถจักรยานยนต์คันนี้ขี่แบบชิดเส้นประเหมือนจะเปลี่ยนเลนแต่ไม่เปิดไฟเลี้ยว
เขาก็เลยบีบแร่เตือนเพราะไม่แน่ใจจะเปลี่ยนเลนหรือเปล่าหรือจะยังไง

คนขี่รถจักรยานยนต์ไม่พอใจหัวร้อนขึ้นมาเลยพี่อุ๋ยแล้วขี่ไปปาดหน้า อ่า
ทั้งที่มีคนซ้อนมาด้วยนะเหมือนกับเป็นลูกชายอะเนี่ยค่ะ
แล้วผู้ก่อเหตุก็เดินลงมาชี้นิ้วสั่งให้ลงจากรถ
ทางฝั่งรถเก่งเขาก็ไม่กล้าลงหรอกค่ะเพราะเขาก็ไม่รู้ว่าคุณมีอาวุธมีอะไรหรือเปล่า
ทางฝั่งรถจักรยานยนต์ก็ยิ่งไม่พอใจทุบรถแรงมาก
จังหวะสุดท้ายเขา ปาดหน้าจนให้รถจอดเลย
แรกผมก็อย่างที่บอกผมก็ลดกระจกลงเพื่อที่จะคุยกับเขา
แต่เห็นเขามาอารมณ์แรงแรงงั้นผมเอากระจกขึ้นเลย กดล็อกรถ
หลังจากนั้นผมก็ไม่คุยแล้วเขาก็เคาะทุบกระจกเคาะกระจกตบ
ตบกระจกรถหลังจากที่เคาะกระจกกระจกด้านฝั่งคนขับเสร็จแล้ว
เขาก็เดินไปข้างหน้าแล้วก็กระโดดขึ้นฝากระโปรงรถผม
ทางเจ้าของโพสต์ไปแจ้งความที่สอนอตลาดพลูค่ะ
ดำเนินคดีกับทางฝั่งรถจักรยานยนต์นะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกทางฝั่งรถจักรยานยนต์มาสอบปากคำ
ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงใครผิดใครถูกอะไรยังไง
แต่ที่แน่ฝั่งรถจักรยานยนต์ที่มาทำลายทรัพย์สินเขาเสียหาย
รถเขาเป็นรอยทะเบียนหลุดไปทุบรถเขาเนี่ย นี่
จุดตรงนี้มันก็ถือว่าเป็นความผิดแล้วนะ
คือความจริงการบีบแร่เนี่ยเขาก็มีไว้เพื่อสำหรับการเตือนกันจริง
ใช่แล้วรถเก่งคันนี้ก็ยืนยันว่าไม่ได้ไปหาเรื่องไม่ได้อะไร
ก็เตือนรถจักรยานยนต์แล้วรถจักรยานยนต์จะเปลี่ยนเลน

มีเด็กซ้อนท้ายมาอีกเขาก็บีบแต่เตือน

ใช่ไหม คือผมเคยเจออย่างนี้เลยนะ อืม ค่ะ
เด็กผู้หญิงเป็นคนขี่ด้วยนะอายุน่าจะสิบกว่าขวบ
แล้วผู้ชายนั่งซ้อนท้ายไม่รู้เขายังไงเขาก็
มันก็เซแบบนี้ผมบีบแร่เตือนเหมือนกัน

ผมบีบแร่เตือนเพราะว่ามันจะเซอย่างนี้คุณเขียนมาสอน
ใช่เราก็ต้องเตือนเขาไม่รู้เขาจะไปทางไหนอะ

เหมือนกับเขาจะหัดให้น้องผู้หญิงขี่หรือเปล่า

แต่ว่าคนที่นั่งผู้ชายซ้อนท้ายที่เป็นผู้ใหญ่

ผมก็ไม่ทำไงผมก็ต้องช้าแล้วก็ปล่อยให้เขาไป
ไม่กล้าแลกเหมือนกันไม่กล้าแลกเหมือนกัน

มองแบบ มองแบบเอาเรื่องอะมองอยู่อย่างเงี้ยมองอยู่อย่างเงี้ย
มันเกิดอะไรขึ้นเราบีบแต่กันไม่ได้เลยเหรอคะ
เตือนกันดีบนท้องถนนไม่ได้ใช่ไหมคะ